ระทึกกลางคลองเลยนะฮะโอ้โหไฟลุกพลึบเลย
ใช่ค่ะแล้วดูสิคือแบบไปมาแบบนี้มีคนอยู่บนเรือด้วย
ทีนี้การจะช่วยชีวิตนี่ต้องทำยังไงคะเนี่ยจะรอดไหม
ที่สำคัญเด็กอยู่บนเรือนะฮะกลัวถ้ากระโดดน้ำไป
ก็เดี๋ยวจะจมน้ำจมท่านี่คลิปเหตุการณ์นี้
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูแบบเต็มที่มีทั้งภาพและเสียงด้วยนะครับ
คุณผู้ชมแล้วคุณผู้ชมก็รู้อยู่เรือเป็นไม้นะไฟลุกก็เร็ว
แต่ว่าแม้จะอยู่กับน้ำก็ตามแต่เห็นไหม น้ำมันไงน้ำมัน
น้ำมันของเรือมันไหลทำให้ไฟลุกพลึบเลย
และคนถ่ายคลิปที่บันทึกเหตุการณ์ประทึกไว้ได้
ก็คือนายจักรินพุ่มอ่อนหรือว่าคุณจอย

ทำไงล่ะจอยทำไงล่ะจอยใครจะช่วยไว้ได้นะครับ
แต่ว่ามีเรือหางยาวอีกลำนะคุณนะ
รีบแล่นมากลางคลองอย่างรวดเร็วแล้วก็ประกบข้าง
แล้วก็พยายามช่วยเหลือเด็กน้อยสองคน
นี่เป็นคลิปเหตุการณ์อีกมุมหนึ่งนะคุณนะนี่คนบนเรือลำนี้ถ่ายกันไว้ได้
เมื่อกี้โอ้โหพยายามพุ่งไปที่เรือลำที่เกิดเพลิงไหม้เพื่อจะช่วยเหลือเด็กออกมา
และทีนี้พยายามจะดับไฟเรือที่เกิดเพลิงไหม้ดับกันไม่ได้เลยคุณ
ต้องทำไงรู้ไหมฮะต้องใช้เรือลำอื่น ในการที่จะเอาใบพัดสะบัดน้ำ
เพื่อจะดับไฟเรือที่กำลังไฟลุกไหม้อยู่
ยังไงยังไงก็ดับไม่ได้คุณจนกระทั่งต้องมีการลากเข้าริมฝั่ง
แล้วสุดท้ายใช้วิธีการจมเรือ ทำไมต้องรีบดับไฟรู้ไหมฮะ
กลัวเรือมันระเบิดน้ำมันมันไหลตลอดทำไมต้องรีบจมเรือ
เพราะกลัวเรือระเบิดก็เลยต้องจมทันทีนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากเสร็จงานประเพณีแข่งเรือ
ที่ท่าน้ำวัดกาหลงอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรประการ
ช่วงเย็นของวันที่แปดตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
โดยคุณพานุเจ้าของเรือซึ่งเดินทางมาพร้อมกับลูกชายและหลานชาย
เห็นในคลิปใช่ไหมฮะว่ามีเด็กผู้ชายอยู่สองคนนะครับ
เดินทางมาพร้อมกับคุณพานุผู้เป็นพ่อนะฮะ
บอกว่าหลังเสร็จงานจากการแข่งเรือกำลังขับเรือกลับบ้านพัก

ก่อนที่ไฟมันจะลุกโหมไหม้อย่างรวดเร็ว
โชคดีที่มีเรืออีกลำโอ้โหบึ่งมาช่วยได้ทันนะครับ
เช่นนั้นนะอาจจะต้องสละเรือว่ายน้ำคุณแล้วก็กลัวไง
กลัวลูกกับหลานถ้าไหว้ไม่แข็งแล้วอยู่กลางคลองแบบนี้
เดี๋ยวจะเข้าฝั่งไม่ไหว และอีกอย่างนะฮะ ใช่ค่ะ
กลัวว่าไฟมันจะลุกอย่างรวดเร็วเดี๋ยวถูกไฟไหม้ไฟคลอก
จนได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตอย่างเงี้ยเออ
ส่วนสาเหตุคาดว่าน่าจะมาจากระบบพวกน้ำมันมันขัดข้องคุณ
หรืออาจจะมีเกี่ยวกับสายฟงสายไฟนะฮะ
เส้นใดเส้นหนึ่งมันอาจจะช็อตจนเกิดประกายไฟติด
แล้วก็น้ำมันใช้น้ำมันเบนซินครับ
เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีทำให้เกิดเพลิงลุกไหม้อย่างรวดเร็ว
คุณผู้ชมระทึกจริงนะครับ

กลายเป็นงานไหลเรือไฟไปซะแล้ว

อันนั้นงานประเพณีน่าไปแต่ถ้าอย่างนี้เรือไฟนี่คือไฟลุกไม่ไหว